ยังจำคดีนี้ได้ไหมฮะมันก็ปลาเข้าไปหกเดือนแล้วนะ
แต่ว่าผู้เสียหายเขาบอกว่าคดีมันไม่คืบนะฮะ
แล้วข้อหาเนี่ยทำไมแจ้งกันแบบไม่สุด
ยิงกันแบบพยายามฆ่าชัดทำไมแจ้งข้อหาแค่พกพาอาวุธปืน
นี่เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดนะครับในช่วงเช้านะครับ
ที่ริมถนนมาตุลีตำบลนครสวรรค์ตกอำเภอเมืองนครสวรรค์นะครับ
ผู้ชายที่ขี่จักรยานยนต์มาเนี่ยฮะเป็นตำรวจนะฮะยศพันธ์ตำรวจโท
เขามาเหมือนกับมายืนรอกดเงิน แล้วก็มีชายคนนึงชื่อนายวิสิต
วงสวัสดิ์พักดีอายุสี่สิบเอ็ดปีขับรถพาแม่มากดเงินเหมือนกันนะครับ
แล้วในกล้องวงจรปิดเนี่ยจะเห็นว่าเวลามันก็จะผ่านตามช่วงเวลาต่าง
แต่ก็เกือบสักประมาณห้านาทีนะฮะ เหมือนกับมีเรื่องอะไรกันแถวหน้าตู้กดเงินนะครับ
แล้วคนที่ก่อเหตุยิงเขาเนี่ยที่เป็นตำรวจเนี่ย เหมือนกับไม่พอใจแล้วสักอย่างหนึ่ง
เกี่ยวกับแม่ของนายวิสิทธิ์ที่เขาก็กำลังกดเงิน แล้วก็บอกว่าปล่อยเงินกู้ใช่ไหมอ่านะฮะ
แล้วก็นั่งคล่อมรถจักรยานยนต์สักพักแล้วก็ขี่ออกไป
ก่อนจะย้อนกลับมานะครับย้อนกลับมาแล้วทีนี้เนี่ยก็พยายามมาถามว่า
ทำอาชีพอะไรปล่อยเงินกู้ใช่ไหมเนี่ยฮะตอนนี้ฮะเหมือนเขาเบียดกันคิวกันอะไรกันก็ไม่รู้
สุดท้ายย้อนกลับมาแล้วพยายามมาซักไซส์เขาเรื่องปล่อยเงินกู้นะครับ

นายวิสิตก็ขอดูบัตรว่าเป็นตำรวจจริงหรือเปล่า
ตัวเองก็เป็นพันตำรวจโทนะ สุดท้ายฮะ ซักไซส์กันไปซักไซส์กันมา
มีปากเสียงกันเพราะว่าทางฝั่งของคนเจ็บเขาไม่เชื่อว่าเป็นตำรวจ
ทั้งการแต่งตัวรถก็ไม่มีแผ่นป้ายทะเบียนนะครับ
จังหวะนั้นนะครับ แม่ของนายวิสิตจะขึ้นรถ
ผู้ชายคนนี้ที่เป็นตำรวจเนี่ยก็มากระชากแขนนายวิสิทธิ์
แล้วก็ยื้อยุดกันชกต่อยกันก่อนที่ชายคนนี้จะชักปืนออกมา
แล้วก็ยิงเข้าหนึ่งนัดใส่นายวิสิทธิ์เนี่ยฮะตรงเนี้ยฮะ
ยิงนัดหนึ่งเนี่ยกระสุนเข้าไปแถวแถว หัวหน่าวแถว
แม่ของนายวิสิทธิ์เนี่ย ต้องมาห้ามถึงท่านก้มกราบขอชีวิตลูกชาย
ต้องก้มกราบเลยนะครับ ผู้ชายคนนั้นก็รีบขี่จักรยาน
ยนต์หลบหนีไปไปตรวจสอบตอนหลังก็เป็นตำรวจจริง
ศพันธ์ตำรวจโทนะครับเหตุการณ์เกิดขึ้นเช้ายี่สิบสี่ธันวาคมสองห้าหกสองนะฮะ
ทีนี้ผ่านมาหกเดือนเนี่ยทางผู้เสียหายเขาบอกว่าเขาขอเรียกร้องความเป็นธรรมหน่อย
คดีนี้อยู่ที่สพเมืองนครสวรรค์ เพราะพนักงานสอบสวนทำสำนวนส่งอายการแล้ว
แต่แจ้งข้อหากับผู้ต้องหาคือข้อหาพกพาอาวุธปืนในที่สาธารณะ
นี่ฮะ ไม่ได้แจ้งข้อหาพยายามฆ่า หรือว่าเรื่องของการยิงปืนอะไรพวกนี้
ผู้เสียหายคือนายวิสิตบอกว่า กระสุนเนี่ยยังฝังอยู่ในตัวผมเลย แพทย์
ไม่ได้พาออกเลย เพราะว่ามันเป็นจุดสำคัญจุดอันตรายเนี่ยฮะ ก็เลยร้องขอความเป็นธรรมหน่อยนะ
คุณสุชาดาสุริคงผู้สื่อข่าวของเรานะครับลงพื้นที่ไปที่นครสวรรค์
ไปคุยกับนายวิสิทธิ์ที่ถูกยิงนะครับ
บอกว่าที่ออกมาร้องขอความเป็นธรรมเพราะสำนวนที่ตำรวจทำส่งอายการ
ไม่ได้ส่งฟ้องข้อหาพยายามฆ่า ฟ้องแค่ข้อหาพกปืนในที่สาธารณะ
ภาพจากกล้องวงจรปิดทั้งหมดเขาก็ได้มานานแล้ว
ได้ตั้งแต่ช่วงวันเกิดเหตุให้ตำรวจไปแล้ว
เนี่ยยังตั้งใจว่าจะเอาภาพไปใช้ในชั้นศาลด้วยซ้ำ
แต่กลายเป็นว่าตำรวจไม่สั่งฟ้องเรื่องการยิงเขาพยายามฆ่าเขาเลย
กังวลว่าจะไม่ได้รับความเป็นธรรม
นายวิสิตบอกว่าก่อนหน้านี้นะ พันตำรวจโทปกรณ์เสงทอง
อาจารย์กลุ่มงานอาจารย์ภาควิชาสืบสวนศูนย์ฝึกอบรมตำรวจภูทรภาคหกนะฮะ
แล้วก็ตัวผู้ก่อเหตุเนี่ยนะ ได้ให้คนมาเจรจาที่บ้าน
บอกว่าจะจ่ายเงินให้หนึ่งล้านห้าแสนบาท
แต่ต้องไปให้การกับตำรวจใหม่ขอให้จบเรื่องกันไป
แต่เขาไม่ยอม เพราะให้การไปก่อนหน้านี้แล้ว
ว่าเขาถูกยิงแบบนี้แบบนี้จะให้เขากลับคำได้ยังไง
ที่สำคัญคือนายวิสิทธิ์บอกว่าอยากให้เขาเนี่ย
ก็คือพันตำรวจโทคนนี้ต้องรับผิดตามที่ก่อเอาไว้
ภาพจากกล้องวงจรปิดสามารถตอบได้ชัดเจนว่าวันนั้นเกิดอะไรขึ้นบ้าง
ซึ่งหลังจากเจรจาในครั้งนั้น พันตำรวจโทปกรณ์นะฮะ
ซึ่งเป็นผู้ก่อเหตุนะฮะพันธมตโทปกรณ์เสงทอง
เป็นอาจารย์กลุ่มงานอาจารย์ภาควิชาสืบสวน
ศูนย์ฝึกอบรมตำรวจภูทรภาคหก ก็เงียบหายไปเลย
พอบอกจะให้เงินหนึ่งล้านห้าแสนบาทเพื่อจบคดีแต่เขาไม่เอา
แล้วมาทราบข่าวอีกครั้งก็คือ ไปเข้ารับการผ่าตัดสมองที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่ง
สาเหตุเนื่องจากสมองได้รับแรงกระทบกระเทือนจากการถูกชกต่อย
จนทำให้เลือดคั่ง ซึ่งเขามองว่าถ้าเลือดคั่งในสมองจากการถูกชกต่อยจริงเนี่ย
คือมันต้องผ่าตัดไปนานแล้ว คือมันจะอะไรหกเดือน
ถ้าเกิดว่าต่อยกับเขาในวันนั้นแล้วก็เลือดข้างในสมอง
นายวิสิทธิ์เลยอยากร้องขอความเป็นธรรมเนื่องจากตอนนี้ผ่านมาห้าเดือนหก
การเยียวยาเขาก็ยังไม่ได้รับการเยียวยา
ทุกวันนี้ใช้ชีวิตก็ลำบากเดินนั่งก็ไม่ถนัด
เพราะลูกกระสุนมันยังฝังตัวฝังในตัวเขาอยู่

การผ่าตัดมันต้องมีค่าใช้จ่าย
ถามว่าทำไมยังไม่ผ่าตัดก็มันต้องมีค่าใช้จ่าย

ส่วนประเด็นที่มีคนกล่าวหาว่าเขาอยากได้เงินเนี่ยยืนยันว่าไม่จริงฮะ
เพราะครอบครัวเขาไม่ได้เดือดร้อน

แต่ยอมไม่ได้ที่ต้องถูกทำอย่างนี้ก็เลยอยากเอาเรื่องให้ถึงที่สุด
ที่ผมแจ้งความเข้าไปว่า พยายามฆ่ากับพกพาปืนในที่สาธารณะครับ
เหมือนเขาจะไม่แจ้งความว่าผมไอ้นี่
พยายามฆ่าเนี่ยเหมือนจะเป็นตำรวจป้องกันตัว
ก่อนจะต่อสู้กันเนี่ย ก็เขาได้มากระชากแม่ผมก่อนนะ
ผมเป็นลูกเนี่ยผมก็ต้องทำหน้าที่ปกป้องอยู่แล้ว
ถ้าผมผิดจริงอะไรอย่างเงี้ยเขาจะจับกลุ่มผมเขายิงผมไปแล้วอะ
ส่วนมากถ้าเป็นเรื่องจริง ก็ต้องเรียกรถพยาบาล
หรือไม่เขาจะจับกลุ่มผมอะ ก็คุมผมไว้ดี
แล้วก็โทรเรียกตำรวจมา ไม่ใช่มา ยิงเสร็จ ต่างคนต่างไป
เขาก็เดินขี่มอเตอร์ไซค์เฉยเลย
เราก็พยายามจะสอบถามข้อมูลทั้งสองฝ่ายนะครับ
คุณสุชาดาไปที่บ้านพักของพันตำรวจโทปกรณ์นะฮะ
ซึ่งที่บ้านเขาก็ไม่ขอให้ข้อมูลอะไรนะครับ
บอกว่าคนในบ้านไม่มีใครอยู่ในเหตุการณ์นะฮะก็

เพราะว่าพันตำรวจอุปกรณ์เขาอยู่ในเหตุการณ์คนเดียวนะครับ
ส่วนตัวพันตำรวจโทปกรณ์นะครับ
ทางที่บ้านบอกว่าก็ไม่พร้อมให้ข้อมูลเหมือนกัน

เพราะเหตุการณ์ในวันนั้นเนี่ยถูกชกจนเลือดคั่ง

แต่ยืนยันว่าที่ไม่ให้ข้อมูลไม่ใช่หลบหนีนะ
ไม่ใช่หนีหน้าแต่บาดเจ็บจริง
เรื่องนี้ก็เลยขอให้ไปสู้กันในชั้นศาลดีกว่า
แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือพันตรวจโทปกรณ์เนี่ย
ฝั่งนี้เขาบอกว่าฝั่งนี้เขาเป็นตำรวจ

ฝั่งพันตำรวจโทปกรณ์ญาติญาติเขายืนยันว่า
พยายามไปเจรจาหลายครั้งแล้ว

เราก็ถามความคืบหน้าคดีไปยังพนักงานสอบสวนสพเมืองนครสวรรค์นะครับ
โดยเฉพาะประเด็นที่ว่าทำไมส่งฟ้องส่งสำนวนไปยังอายการเนี่ย
ข้อหาแค่พกพาอาวุธปืนไม่มีเรื่องการยิงคนการพยายามฆ่าอะไรพวกนี้
แต่พนักงานสอบสวนก็บอกว่าส่งสำนวนไปแล้ว
ก็ไม่ขอให้ข้อมูลเหมือนกันส่งให้อายการไปแล้ว